มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนักแสดงสาวหน้าใสปันปันสุทัศตาค่ะ
ที่เธอนั้นโดนโซเชียลเน็ตเวิร์กเล่นงานเข้าอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ
หลังจากที่มีคนมือดีขุดภาพของเธอเมื่อสองปีที่ผ่านมานั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันค่ะ
กลายเป็นประเด็นฮอตในโลกโซเชียลนะคะสำหรับกรณีที่มีชาวเน็ตเข้าไปขุดภาพถ่ายของนักแสดงสาววัยใสปันปันสุทัตตา
ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นนั่งโพสต์ท่าถ่ายรูปอยู่ริมทะเลค่ะ
และให้บังเอิญไปสะดุดตากับคอมเมนต์ที่ว่าสาวปันด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เหล่าแฟนคลับนั้นพากันเข้ามาจวกยับ
ซึ่งล่าสุดปันก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยอาการงงเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่ารูปที่ตกเป็นข่าวนั้นเป็นรูปที่เธอโพสต์ตั้งแต่สองปีที่แล้ว
โดยยอมรับว่าใส่กางเกงสั้นจริงแต่ก็ได้มีการตกแต่งรูปภาพด้วยสติกเกอร์กันโป๊เรียบร้อยนะคะ
ก่อนจะตัดพ้อเบาๆที่มักจะถูกขุดคุยเรื่องไม่ดีออกมาพูดถึงค่ะ อันนี้เพิ่งเห็นนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้มีคนมาบอกเหมือนกันว่ามีข่าวว่ามีดราม่า
ใจมาร์ทจุธาวุฒิหลังจากที่เห็นสาวปันปันลงรูปคู่ในอินสตาแกรม
เจ้าตัวก็เผยว่าเป็นการลงเพื่อโปรโมทธุรกิจที่ทั้งคู่ทำร่วมกันเท่านั้น
ซึ่งยอมรับว่ายังคุยกันอยู่เรื่อยแต่จะมีโอกาสกลับมาคบกันหรือไม่นั้น
คงต้องดูกันต่อไปค่ะ
ก็คุยกันอยู่นะคะใช่ก็คุยกันเรื่อย
ไม่ใช่มันไม่ใช่ง้อไม่ง้อค่ะอย่างที่บอกไปเนอะ
คือการคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันในปัญหาบางเรื่องค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คุยมันเพิ่งผ่านมาแป๊บเดียวเองนะคะ

ใช่อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นนะคะ
ก็ต้องดูต่อไปเนอะไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้